มีข่าวดีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ
ทำให้ค่าไฟก็จะถือว่าถูกลงลดลงมากที่สุดเป็นประวัติการเลยนะคะ
ค่าไฟต่อหน่วยจะอยู่ที่ สามบาท สี่สิบสอง สตางค์เศษค่ะ
นายวิรพลจิรประดิษฐ์กูลโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

ปัจจัยหลักก็คือต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติที่ปรับลดลง
รวมถึงการรับซื้อไฟฟ้าที่เข้าระบบช้ากว่าที่กำหนดด้วยนะคะ
นับตั้งแต่งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้า
ทำให้ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเก้าหก บาทต่อหน่วย
อันนี้ให้ดูตัวเลขแบบชัดเลยนะคะ
มางวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
ค่าไฟฟ้ารวมลดเหลือ สามจุดเจ็ดหกหกหนึ่ง บาทต่อหน่วยค่ะ
เดือนกันยายนถึงตุลาคมปี สองพันห้า
ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสองสามสาม บาทต่อหน่วย
อ่านตัวเลขแบบนี้เพราะอยากให้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยนะคะ
และมีค่าไฟฟ้าฐานใหม่ในงวดสุดท้ายของปี สองพันห้า
ค่าไฟฟ้ารวมก็เลยลดลงค่ะ
เหลือ สามจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหก บาทต่อหน่วย
ทำให้ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดสี่สองสองเจ็ด บาทต่อหน่วย
ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหกแปด นั่นเองค่ะ
เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม
คาดว่าน่าจะทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบันนี่แหละค่ะ

ยกเว้นราคาพลังงานโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญเท่านั้นนะคะ